วันนี้เบิร์ตอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง
ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราที่อยู่บ้าน
และทุกคนครอบครัวของเรา
และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเรานี่แหละครับ
ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวทั้งสิ้น
เพราะว่าเราทำเพื่อความรักรักครอบครัวของเรา
รักคนที่เรารัก และรักตัวเราเอง
เมื่อประกอบกับหลายๆคนหลายๆครอบครัว

วัคซีนนี้ฉีดเข้าไปแล้วก็เหมือนเราได้

อยากจะเจอกันเร็วอยากจะมีความสุขกันเร็ว

เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะพูดให้คุณพ่อคุณแม่
คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอิมอัซอ
ที่รู้ตัวว่าเป็นคนไทยต้องทำคือไปฉีดวัคซีนครับ